มีลูกเล็กอยู่ในบ้านฮะลูกก็อยู่ในรั้วบ้านด้วยนะ
จู่มีผู้ชายเดินมาบุกเข้ามาแบบ
เนี่ยรับไม่ได้ ไอ้เราเป็นพ่อเป็นแม่เห็นแบบนี้แล้วขึ้นเลยนะ จริง
แล้วบังคับให้เด็กจูบปากเขา
อืมโอ้โหแล้วเนี่ย
จับหน้าน้องอะบีบแก้ม นี่ถ้าเป็นปุ้ยวิ่งออกมานะเท้าคู่เลยอะ เออจะ ลูกขวัญเอ้ยขวัญมาลูกเอ้ย เออ
เด็กวัยแค่สามสี่ขวบเอง เราพูดจากความรู้สึก
คนเป็นพ่อเป็นแม่นะไม่ได้สนับสนุนความรุนแรง

แต่ว่าไอ้ผู้ชายคนนี้นะพยายามจะบีบคอจากด้านหลังอะ
พี่ปุ้ย เนี่ยคนในบ้านต้องออกมาไล่เลยครับ พฤติกรรมอุกอาจแบบนี้เนี่ยภัยสังคมจ ค่ะ

คนมาเห็นคลิปนี้รุมประนามด่ากันเละเลย
บางคนบอกอย่างนี้ต้องจับเข้าคุกแล้ว
ถ้าปล่อยออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันอันตรายกับบ้านอื่นไงฮะ
แล้วดูรั้วรั้วบ้านหลังนี้เนี่ย
มันก็ไม่ได้สูงมากคือถ้าจะปีนนี่ปีนง่ายเลยนะครับ
บางคนก็บอกจะไปไหนมาไหนต้องปิดประตูล็อกบ้านทุกครั้งที่เข้าออก

บางส่วนก็มาถามด้วยนะว่าเหตุการณ์มันเกิดที่ไหนเนี่ยหมู่บ้านไหนหรือเปล่า

ยังไม่รู้เหมือนกันฮะคือเขาก็ต้องระวังเลยนะครับ
ซึ่งดูจากภาพแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจว่าในต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะครับ โอ้โห
ค่ะดูป้ายทะเบียนรถ

มองไม่ชัดนะแต่ลักษณะบ้านก็คล้ายในไทยเหมือนกันนะ

ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะทุกวันนี้ภัยสังคมมันไม่เลือกเลยอะ
ใช่ค่ะคือไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันผ่านไป
แต่สิ่งที่อยู่ในใจน้องมันคือตราเลยนะ